เอาล่ะมาดูข่าวคราวของเรากันหน่อยค่ะ อืม

ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือกันเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าที่นี่หลายคนก็นิยมไปท่องเที่ยว

เขาก็เดินเท้าเข้าร่วมงานสืบสารประเพณีเดียวขึ้นขออภัยเตียวขึ้นดอยสุเทพค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีที่มีแห่งเดียวในโลกในวันก่อนวันวิสาขบูชานะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศขณะที่ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวนับหมื่นคนค่ะ
พร้อมใจกันเดินเท้าขึ้นดอยสุเทพระยะทางเนี่ยสิบสามกิโลเมตรเศษ
ซึ่งเขาก็ไปร่วมกันในงานประเพณีไหว้สาปารมีพระบรมธาตุ
ถวายน้ำส่งพระราชทานสืบสารประเพณีเตียวขึ้นดอยสุเทพปีที่ สิบหก
ปีนี้ถือว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีค่ะ
เพราะเป็นการเฉลิมฉลองในวาระสมโภช หกสิบ รอกนักษัตริย์ หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่นั่นเอง
งานดังกล่าวนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานน้ำสงฆ์
เพื่อถวายพระบรมธาตุเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งในปีนี้ได้จัดพิธีเฉลิมฉลองสมโพธิ
และเจริญพระพุทธมนต์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด พฤษภาคม
ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารค่ะ
โดยมีนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเส้นทางนำขบวนประชาชนและพุทธศาสนิกชนเดินขึ้นเดินหรือว่าเตียวขึ้นดอย
พร้อมได้อันเชิญน้ำสงพระราชทานขึ้นรถบุษบก
ขึ้นไปถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ซึ่งก็ตรงกับวันวิสาขบูชาพอดี
เพื่อจะไปทำบุญใส่บาทพระสงฆ์แปดสิบเจ็ดรูป
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
จากนั้นช่วงเย็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
จะมีการประกอบพิธีถวายน้ำสงพระราชทานพระบรมธาตุดอยสุเทพ
และเวียนเทียนประทักษิณรอบพระบรมธาตุ
เนื่องในวันวิสาขบูชาอย่างพร้อมเพลียงกันนะคะ